มีอุบัติเหตุที่สุราธานีอันนี้เป็นชาวต่างชาติ
ปรากฏว่าไปเสียหลักชนกับฟุตบาทครับ
มีเสียชีวิตหนึ่งคนเลยฮะแล้วก็มีเจ็บหนึ่งคนด้วย
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณริมฟุตบาท

โอ้โหแล้วคนขี่เนี่ยชื่อว่า
วาลาดิสลาฟคัฟชารุกครับอายุยี่สิบห้าปี

มีแผลที่บริเวณหัวและลำตัว
คือโดนกระแทกอย่างแรงจนหัวยุบเลยครับ
ใกล้กันก็คือมอเตอร์ไซคันนี้ครับ
เป็นมอเตอร์ไซคอนด้าคลิกสีน้ำเงินดำ
ทะเบียนห้าสองสามแปดสุราธานีก็ล้มอยู่บนถนน
หน้ารถเนี่ยมีร่องรอยถูกชน
ห่างจากจุดพบศพประมาณห้าเมตร
ไปเจออีกหนึ่งรอยเป็นรอยชนที่ทำให้
ปูนริมฟุตปาดนี่แตกเลยคุณผู้ชม
นี่ฮะตรงนี้ฮะ โอ้โหแสดงว่าชนมาแรงจริง อืมเนี่ย อืม
คัฟชารุกเนี่ยมีชาวต่างชาติอีกหนึ่งคนนะ

บาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนครับเจ้าหน้าที่นำตัว
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้ว

นี้มาอย่างเร็วเลยครับแล้วไปเสียหลักพุ่งชนฟุตปาด
ทำให้ทั้งคนขี่คนซ้อนกระเด็นเลยไปกระแทกกับฟุตปาด
จนทำให้เสียชีวิตเพราะในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ไม่ได้พบเห็นรถคู่กรณีแต่อย่างใด
ทางตำรวจได้เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วเดี๋ยวจะเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวจะประสานญาติ
ของผู้เสียชีวิตให้รับทราบข่าวนี้ต่อไปนะครับ
โอ้คุณผู้ชมคะเราเปิดกันมาด้วยข่าวอุบัติเหตุหลายข่าวเลย

เพราะว่าอะไรมันใกล้เข้าช่วงสิ้นปี
บางคนเนี่ยก็มีการลากันไปเที่ยวนะคะต่างจังหวัดกันมากมาย